โยกกันต่อเลยดีกว่าพาคุณผู้ชมไปเต้นกับแม่แพทย์นับประพา
กับคุณบูมสุภาพรเขาเป็นคู่ซีกัน

เจาะแจ๊ริมจอ
ไปดูคู่ฝาแฝดคนละฝาสองสาวสุธา
ทนับประพาและบูมสุภาพร
คู่นี้เขาซีปึ๊กมองตาก็รู้ใจ
ตบมุกกันเฮฮาตามภาษาคนใจจอยอะค่ะสาว
อยู่ด้วยกันมีแต่สุขรับมุกกันโบ๊บะ
ใส่จังหวะสามช่าเข้าไปหน่อย
โอ้โห งานใหญ่เลยละวี
โอ้โห

กันหัวสั่นยอมกันซะที่ไหนอะ
เห็นแล้วอยากจะลุกขึ้นมาเต้น feeling เกินเพลงไป สิบแปด จังหวะ
สเต็ปมันจ้ะไม่เน้นสวย

ความบ้ากับกล้าแสดงออก
แยกไม่ค่อยออกอะ คู่เนี้ย เจาะแจ๊ริมจอ